ก็อาจจะเคยเวลาสั่งอาหารจากรายเดอร์อืม
วางไว้ที่โต๊ะที่ตะกร้าที่คอนโดเขาจัดไว้ให้

ลงมาดูอาหารหายไปไหนก็ไม่รู้
ปกติมันก็มีบ้างหยิบผิดอะไรเอ่ยคนในคอนโดหยิบผิด

เขาก็เลยไปขอดูกล้องวงจรปิดปรากฏว่ามีรายเดอร์อีกบริษัทหนึ่ง ครับ
ทำทีเป็นเดินไปเดินมาแล้วหยิบอาหารเข้าไปเลยอะ

เป็นรายเดอร์อีกบริษัทหนึ่งรูปร่างทุ่มหน่อย

เนี่ยค่ะดูสิคะคุณมายอายุยี่สิบสองปีเป็นคนโพสต์คลิปนี้เธอเป็นผู้เสียหาย
เธอบอกว่าเนี่ยเธอไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดของคอนโดมิเนียม
แล้วสิ่งที่เห็นก็คือรายเดอร์จากอีกบริษัทหนึ่ง

อาหารที่เธอสั่งคือหมูย่างกล่องใหญ่ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าบาท
คือตอนแรกที่เธอหาอาหารของเธอไม่เจอ
เธอก็โทรศัพท์ไปหารายเดอร์คนที่เธอสั่งนะ
รายเดอร์คนนั้นน่ารักมากคุณผู้ชม
เขาบอกว่าส่งแล้วจริงถ้ามันหายเดี๋ยวผมรับผิดชอบ

ก็คุณแบบทำตามหน้าที่ทุกอย่างแล้วอะ

ฟังเสียงผู้เสียหายดูนะคะ รายเดอร์ของหนูตัวผอมเขาก็ยื่นวางของปุ๊บแล้วเขาก็ขับรถออกไปเลยพอหลังจากนั้นก่อนหนูลงมาประมาณสามนาทีเองพี่ปรับผ่านไปยี่สิบนาทีอะก่อนหนูลงมาแป๊บเดียว นั่นแหละมันก็มีผู้ชายคนหนึ่งตัวอ้วน
เขาก็เดินมาเป็นรายเดอร์เหมือนกันนี่แหละเขาก็เดินมาเสร็จปุ๊บ
เขาก็ถือถุงเหมือนมาส่งของ
แล้วก็มีลูกบ้านอีกคนนึงเดินมาพอดี

ทีนี้ผู้หญิงคนนั้นหันหลังกลับไป
นางก็หยิบถุงที่นางถือมานั่นแหละ

แล้วทีนี้หนูก็เลยโทรกลับไปหาพี่รายเดอร์ว่าแบบ
เนี่ยค่ะก็กล้องวงจรปิดไม่เห็นทะเบียนรถของรายเดอร์ที่ขโมยของนะคะ
เห็นหน้าตาเนี่ยเขาก็ใส่หน้ากากอนามัย
เห็นแค่รูปร่างที่เป็นรูปร่างท้วม
ก็เลยไม่แน่ใจนะคะว่าจะตามตัวได้หรือเปล่า
แต่ดูหน้าขนาดใส่หน้ากากอนามัยก็น่าจะพอเราออกเนอะ
ว่าเป็นใครอ่าเขาต้องรู้
ต้องรู้ว่าเป็นใครก็ฝากตามเรื่องให้หน่อย
เพราะว่าทางฝั่งรายเดอร์คนที่ไปส่งอาหารให้กับผู้เสียหายอะค่ะ
เขาก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วนะคะ
เขาก็น่ารักนะคะเขาพร้อมจะชดใช้ให้ด้วย
เขาบอกว่าคือไม่อยากให้ทางบริษัทของเขาได้รับความเสียหาย
อยากให้ลูกค้ามั่นใจในการให้บริการของทางบริษัท
เขาก็เลยไปลงบันทึกประจำวันอะไรเอาไว้
หรือน้องคนนี้ถ้าเกิดความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนยังไงก็ไปหาตำรวจซะ
ใช่ถ้าน้องบอกไม่ได้ตั้งใจจะขโมย
ผิดจริงหรืออะไรก็มาชี้แจงกันนิดนึง